มีคนบอกว่าโอ้โหใจร้ายจังเลย

มีคนร้ายไปเผาสารเจ้าแม่คุ้งตะเคียนทอง
ชาวบ้านแถวนั้นน้ำตาซึมเลย

ไปเผาแบบนี้ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ

ใช่คือมีคนเห็นนะเขาบอกว่ามีรถยนต์วิ่งมา
เหมือนกับมีคนเมาใช้ผ้าสามสีจุดไฟเผา
แล้วสารก็ไฟลุกพลึบเลย

คนที่เห็นเขาตะโกนเรียกให้คนไปช่วยดับไฟ
แต่พอไปถึงมันไหม้ขนาดนี้แล้วอะ
แล้วที่ศาลนี้นะคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกว่าถูกลอตเตอรี่กันบ่อยมาก
บ่อยมากแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
ก่อนหน้านี้มีคนลบหลู่นะไปนั่งคล่อมสุดท้าย
คนนี้จมน้ำตายอยู่หลังศาลเลยอะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ชาวบ้านก็ใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือ

นี่เป็นสารที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ตะเคียนขนาดใหญ่เลยค่ะถูกไฟไหม้เสียหายไปครึ่งต้น
สารก็ถูกไฟไหม้ชุดไทยที่คนไปแก้บนถูกไฟไหม้หมดเลยเนี่ย
นางสาวสุดาพรมเลิศอายุยี่สิบเก้าปีเขาท้องอยู่นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าพอรู้ข่าวก็เดินมาดู
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านนับถือมากเคยไปเข้าฝันเธอด้วยเธอ
มากราบไหว้กันเป็นประจำเธอเชื่อว่ามีแม่ตะเคียนอยู่ในคลองอีกหลายต้นก็ยกมือไหว้
บอกแม่ตะเคียนว่าให้มาเข้าฝันหน่อยให้มาบอกหน่อยว่าใครกล้ามาเผาแบบนี้
ก็ถูกหวยมาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ยมีความรู้สึกมากค่ะเพราะว่า เกี่ยวกับ ยังไงล่ะแบบ
เขาไปเข้าฝันเราอย่างนี้ค่ะไปเข้าฝันแบบ
แต่หนูคิดว่าในความฝันหนูคิดว่า น่าจะมีแม่นางตะเคียนอยู่ในใต้น้ำอีก
เพราะว่าช่วงนั้นที่หนูมาขอหนูก็ท้องหนูก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองด้วย
แล้วก็พอก็ถูกหวยมาเรื่อยเลย
ใช่ค่ะแฟนหนูก็ถูกตั้งแต่ท้องมาก็ถูกหวยมาเรื่อย
โอ้อย่าไปทำเลยค่ะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นเหมือนสารในหมู่บ้านของหนองวัดหนองขยาดแถวหมู่บ้าน
ผ่านไปผ่านมาจะได้เออ ใช่ค่ะ
ใครทำแม่นางตะเคียนหรือยังไงก็หรือว่าไม่ว่าไม่มีใครทำกับ
แล้วแต่ก็ขอให้มาเข้าฝันบอกกันแล้วกันค่ะ
คนที่เห็นว่ามีคนเอาผ้าสามสีมาจุดไฟเผา

อายุสามสิบห้าปีเขาเป็นคนเห็น
แล้วนะคะ เขาแจ้งว่าคนเมาครับเขาแจ้งผมว่าคน
แต่จนป่านนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้ครับ
คือเขาเผาตรงจะเผาสามจุด
ตรงโคนต้นแล้วก็ตรงตู้ที่ใส่พวกสบาย
แล้วก็เป็นสารที่ไว้ไหว้ครับ

เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหนครับ

อืมคือเหมือนกับนักข่าวก็ไปถามไง เอ๊ะหรือเป็นเพราะว่าที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้เนี่ย ครับ
ให้ตัวเลขนี้แม่นทุกงวดเลยแล้วคนที่เสียผลประโยชน์เนี่ย
ก็เลยมาก่อเหตุเผาหรือเปล่า
ที่ไม่ใช่ลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ใช่อะหรือเปล่า
พวกหวยใต้ดินพวกนั้นน่ะเหรอ แม่ เขาสงสัยไง
คนทำนี่ก็นะ จริงค่ะไม่กลัวเลยนะ
ถ้าไม่เมาก็ต้องบ้าครับ